ผู้ค้าแผงลอยที่เขาอยู่ตรงริมตลาด

เขาเรียกว่าตลาดลาวคลองเตยนั่นเองค่ะ
เขาไม่พอใจว่าทำไมอะ
ทางกรุงเทพมหานครจะมารื้อ

เขาบอกว่าไม่กลัวว่าเรื่องฝ่าเคอร์ฟิลล์ด้วย
แต่กลัวว่าจะไม่มีที่ทำกินมากกว่า
หลังจากก่อนหน้านี้ช่วงประมาณเมษายน
คือทางกรุงเทพมหานครชะลอการเรื่อง
หรือพวกที่ทำกินตรงนี้ไปก่อน

แต่ทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

ภาพนี้สะท้อนได้ชัดเจนนะคะทั้งเสียงและภาพ
ไหว้กราบไปกับพื้นถนนเลยนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้คือสดร้อนเมื่อคืนเลยค่ะ
ช่วงประมาณสามทุ่มถึงช่วงห้าทุ่ม
แม้ว่าจะเป็นช่วงเคอร์ฟิลล์แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้า
บริเวณตลาดริมคลองหัวลำโพงตลาดลาวคลองเตยเนี่ย
เขามาชุมนุมกันที่บริเวณนี้
เพราะมันมีกระแสข่าวมาบอกว่าเทศกิจจะลื้อตลาดเมื่อคืน
ทั้งที่ช่วงเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ทางกรุงเทพมหานครเคยออกมาบอกว่า
เดี๋ยวจะชะลอแผนการลื้อย้ายตลาดไปก่อน
เป็นการบรรเทาผลกระทบของประชาชน
พ่อค้าแม่ค้าที่หาเช้ากินค่ำชะลอไปก่อน
แต่ปรากฏว่าทำไมมันยังจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เขาโพสต์คลิปเป็นคลิปนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าผู้อำนวยการเขตคลองเตย
ได้นำเจ้าหน้าที่เทศกิจแล้วก็รถผู้รับเหมา
จะไปรื้อถอนตลาดลาวคลองเตย
ไม่ได้แจ้งให้พ่อค้าแม่ค้าไม่ได้มีการเจรจาอะไรเลย

ให้เจ้าหน้าที่เขามาลื้อถอนตลาด
อ้างว่าอ้าวคุณไม่มาแจ้งล่วงหน้าก่อน
คุณไม่มาเจรจาก่อนเลย
แล้วจะมาอาศัยช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์นี่
มารื้อที่ทำกินของพวกเราเราไม่ยอม
หาบเร่แผงลอยกรุงเทพมหานครทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้
เครือข่ายแผงลอยไทยเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ย
โพสต์ภาพโพสต์คลิปแล้วก็เขียนข้อความนะ

บอกว่าในขณะที่นายกประกาศล็อกดาวน์

กลับส่งคนออกมารื้อตลาดลาวคลองเตยในช่วงสี่ทุ่ม
ทำแบบนี้ได้หรือโรคก็ระบาดเศรษฐกิจก็แย่
ตกงานกันเป็นร้อยรัฐบาลก็ดูแลไม่ทั่วถึง
แทนที่จะให้ผู้ค้าได้ขายของในวิกฤตแบบนี้
เขาจะได้สามารถดูแลตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งรัฐ
ไม่เป็นภาระของรัฐแต่กลับไม่ได้ให้ความเมตตา
การปรับภูมิทัศน์ความสวยงาม
มันสำคัญกว่าความเดือดร้อนของประชาชนหรือ
แฮชแท็กก็ไม่รู้ว่าเราจะโดนจับไหม
ถ้าเราอยู่เพื่อรักษาพื้นที่ไว้จนถึงสี่ทุ่ม
แฮชแท็กผู้ค้ายอมโดนติดคุกเพราะอย่างน้อยก็มีข้าวให้กิน
แต่ถ้าไม่ได้ขายของก็ไม่มีเงินซื้อข้าว

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมตอนประมาณสี่ทุ่มเนี่ยนะคะ
นายเรวัตชอบธรรมประธานเครือข่ายแผงลอยไทย
เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนก็เปิดเผย
บอกว่ามีการเจรจากับตำรวจสนทองหล่อ
เพราะว่าสนทองหล่อเขาเป็นผู้รับผิดชอบพื้นที่ตรงนี้
แล้วทางฝ่ายผู้ค้าก็ยืนยันนะว่าจะปักหลักเฝ้าพื้นที่ค้าขายของเขาต่อ

งั้นให้ผู้ค้าอยู่ในพื้นที่ตลาดนะ
ห้ามออกมาด้านนอกจะได้ไม่มีความผิดฐานฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์
แล้วก็มีรายงานด้วยนะคะว่าบริษัทรับเหมา
จะมาปิดกั้นพื้นที่ตลาดเช้าของวันนี้
แต่ผู้ค้าเขาบอกว่าเราก็ไม่ยอม
เขาถือป้ายประท้วงแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ
ยืนยันด้วยว่าจะต่อสู้ให้ถึงที่สุด
แล้วช่วงประมาณสักห้าทุ่มเมื่อคืนเนี่ยก็มีรายงานว่าทั้งสองฝ่ายเลย
คือฝ่ายเจ้าหน้าที่เทศกิจของกรุงเทพมหานคร
ร่วมกับบริษัทผู้รับเหมาในการรื้อย้าย
อันนี้ฝ่ายหนึ่งนะกับฝ่ายของผู้ค้า
ยืนเผชิญหน้ากันอยู่ที่หน้าตลาดค่ะ
แต่ก็ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้น
สักประมาณห้าทุ่มครึ่ง
ฝ่ายกรุงเทพมหานครก็ถอนกำลังกลับไป

เพราะเขาบอกว่าการเจรจาครั้งสุดท้าย สิบเอ็ด เมษายน
ก็มีการชะลอแล้วก็ให้มีการทบทวนกัน

ก็ต้องดูกันเพราะว่าทางกรุงเทพมนคร

เรื่องของแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในพื้นที่ตลาดด้วย
แล้วก็เรื่องของการปรับทัศนียภาพนะครับ